พาคุณผู้ชมไปติดตามเฝ้าระวังเรื่องของน้ำกันต่อเลยก็แล้วกัน
โดยเฉพาะที่จังหวัดชายนาฏเขาบอกว่ามีสามอำเภอได้รับผลกระทบเป็นอย่างหนักเลย
สถานการณ์น้ำในเขื่อนเจ้าพระยานะคะที่อำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาท
ระดับน้ำสูงอย่างต่อเนื่องเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนที่อยู่เหนือเขื่อนนะคะในสามอำเภอ
ไม่ว่าจะเป็นอำเภอเมืองชัยนาธอำเภอวัดสิงห์อำเภอมโนรม
เขื่อนเจ้าพระยาปรับเพิ่มอัตราการระบายนะคะไปที่ สองพันเก้าร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
รักษาสมดุลของน้ำเหนือน้ำเหนือเขื่อนแล้วก็ท้ายเขื่อน
ชะลอน้ำเหนือเอาไว้ในลำน้ำเหนือเขื่อนบรรเทาความเดือดร้อนของพื้นที่ท้ายเขื่อนนั่นเอง
จากการระบายน้ำในเกณฑ์ดังกล่าวก็ส่งผลให้ระดับน้ำท้ายเขื่อนเนี่ยสูงขึ้นกว่าถึง ยี่สิบ เซนติเมตร
ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ

ก็ระดับน้ำเนี่ยเอ่อล้นสูงกว่าตลิ่งถึงหกสิบสามเซนติเมตร
เป็นเกณฑ์ที่เขื่อนเจ้าพระยาเขาบอกว่าต้องปรับการแจ้งเตือนเลย
ก็จากธงเหลืองกลายเป็นธงแดง
ซึ่งก็ถือว่าสถานการณ์เข้าขั้นวิกฤตนะคะ

ส่วนพื้นที่เหนือเขื่อนในอำเภอเมืองชัยนาทอำเภอวัดสิงห์อำเภอมโนรม
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปแล้วที่บอกว่าน่าจะได้รับผลกระทบ
ระดับน้ำจะเอ่อล้นขยายวงกว้างมากขึ้น
สำหรับเขื่อนเจ้าพระยาเขามีแผนปรับการระบายน้ำขึ้นไปนะคะ
ก็จะอยู่ในเกณฑ์ สองพันเก้าร้อยถึงสามพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที

เพื่อพร่องน้ำในพื้นที่เหนือเขื่อนที่กำลังเต็มความจุของลำน้ำ
แล้วก็ให้ลดผลกระทบต่อพื้นที่ริมตลิ่งเหนือเขื่อน
แต่จะกระทบกับพื้นที่ท้ายเขื่อนซึ่งจะมีการเพิ่มการระบายขึ้นเรื่อยๆ
ชาวบ้านที่ต้องเผชิญกับน้ำท่วมมากว่าหนึ่งสัปดาห์
ตอนนี้หลายคนบอกว่าเริ่มเครียดแล้ว
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องมีการเตรียมทีม
ที่ปรึกษาทางสุขภาพจิตเข้าไปให้คำปรึกษา
แล้วก็เยียวยานอกจากสภาพจิตใจแล้วก็เยียวยา

กำลังใจทุกคนนะครับที่ประสบภัยตอนนี้ครับ